ทุกผู้ชมครับดูความคืบหน้าคดีข่มขืนอีกคดีหนึ่งนะครับ
คดีที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวนักท่องเที่ยวชาวนอเวย์

ทำกระเป๋าสตางค์หายกลางดึก

จนไปเจอผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์ผ่านมา
ก็ทำเป็นเหมือนพลเมืองดีว่าจะพาไปหากระเป๋าสตางค์นะ
เพราะว่าเพื่อนผู้ชายชาวต่างชาติของเธอที่มาช่วยหาตอนแรกเนี่ยกลับไปก่อน
ปรากฏว่าพาเขาไปข่มขืนนะฮะทำร้ายร่างกายเขาด้วยนะครับ
ก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพเกาะพงันที่สุราชธานีนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจรู้เบาะแสแล้วว่าเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ในพื้นที่นะครับ
แล้วก็ออกหมายจับไว้แล้ว ที่สุดแล้วก็สามารถควบคุมตัวได้นะครับ
และวันนี้พาไปทำแผนนะครับผู้ต้องหาชื่อนายเรวัตหานสุวรรณ
หรือว่าในมอสอายุสามสิบสามปีนะครับก่อเหตุข่มขืน
แล้วก็ทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยวชาวนอเวย์เป็นนักท่องเที่ยวสาววัย ยี่สิบหก ปี
วันนี้ตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุ
ก็คือริมถนนในซอยหมู่หนึ่งอำเภอกเกาะพงันจังหวัดสุราชธานี
หลังจากไปก่อคดีเอาไว้เมื่อช่วงตีสองของวันที่สิบสองพฤษภาคม
ตำรวจได้พยานหลักฐานสำคัญโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ที่จับภาพผู้ต้องหาตอนที่เนี่ยฮะขี่รถมาแล้วก็มาเจอนักท่องเที่ยวไงกับเพื่อน
หากระเป๋าสตางค์กันอยู่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพาขี่มอเตอร์ไซค์ไปหากันแล้วกัน
ปรากฏว่าเจอคนร้ายครับ ออกหมายจับข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยคืออ่า
โดยขู่เข็นใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในสภาวะไม่สามารถขัดขืนได้
จับได้เมื่อวานนี้นะครับการทำแผนเจ้าหน้าที่ก็ต้องคุ้มกันอย่างแน่นหนา
เพราะว่าชาวบ้านมาดูเป็นจำนวนมากแล้วเขาก็ไม่พอใจเพราะว่าคนร้ายเนี่ยไม่ใช่คนในพื้นที่เกาะพงันนะมาทำงานที่นี่ อ่าแล้วก็มาทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของพื้นที่เขานะ ค่ะ
จากนั้นขี่จักรยานยนต์ไปเจอผู้เสียหายกับเพื่อนผู้ชาย ริมถนนสายบ้านท้องสารา
ก็จอดรถถามว่าเนี่ยมาทำอะไรกัน
ก็เลยทำทีเป็นพลเมืองดีอาสาขี่รถหากระเป๋าสตางค์
เพื่อนผู้ชายเขาก็แยกตัวกลับไป ผู้ต้องหาอ้างว่าได้พาผู้เสียหายไปที่ห้องพัก
ที่ร้านซ่อมรถ เพื่อจะร่วมหลับนอนด้วยแต่ถูกปฏิเสธ
ก็เลยพาขี่รถออกมาที่ริมชายทะเลแล้วก็ชกเข้าที่ท้อง
ลงมือข่มขืนกระทำชำราวก่อนจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีกลับไปที่ห้องพักของตัวเอง
แล้วตำรวจก็มาจับกลุ่ม วันนี้ผู้ราชการจังหวัดสุราธานีนะครับ
ก็ได้มาชื่นชมการทำงานของตำรวจภูทรภาคแปดและตำรวจสุราธานีที่สามารถติดตามจับกลุ่มผู้ต้องหาได้อย่างรวดเร็ว
ในเวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะถือว่าเป็นคดีที่ทำลายภาพลักษณ์
ทำลายชื่อเสียงการท่องเที่ยวของเกาะพงันแล้วก็ประเทศไทยอีกทั้งผู้ต้องหาคนนี้ก็ก่อคดีมาอย่างโชคโชนนะฮะ
อ่าจึงขอให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างเต็มที่ไม่ให้ออกมาก่อความผิดอีก
การก่อคดีเช่นนี้เนี่ยทำให้เสียภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยว
เสียชื่อเสียงของจังหวัดนะครับ รัฐบาลกำลังพยายามที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวทุกรูปแบบ
แต่มาเจอคนซึ่งไม่ดีนะครับมาทำให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
แต่ก็ ทางตำรวจนะครับผมได้เรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีว่า ผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย มีประวัติมาโชคโชนนะครับ
ไม่ต่ำกว่าสิบคดี ดังนั้นเนี่ยขอให้พิจารณา ดูแลในเรื่องของข้อหาต่างๆให้เต็มที่ด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความไม่หลาบจำนะครับ แล้วก็การที่จะมาสร้างความเสียหายให้กับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีแห่งนี้นะครับ
พลตำรวจรีอภิชาติบุญศรีโรธผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีบอกว่า
จากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาคนนี้นะครับ ก็คือนายเรวัตหานสุวรรณหรือว่านายมอสอายุสามสิบสามปีเนี่ย
เคยก่อคดีมาอย่างโชคโชนนะฮะมีมาแปดคดีแล้วนะครับในพื้นที่หลายจังหวัดของภาคใต้
อย่างเช่นปีสี่เก้าเนี่ยในท้องที่สพเชียนใหญ่นครศรีธรรมราช เคยถูกคดีพยายามฆ่ามาแล้วนะฮะ
มีวิ่งราวทรัพย์ที่พื้นที่เกาะสมุยสุราธานีเมื่อปีห้าหนึ่งแล้วก็มีคดีเกี่ยวกับอาวุธปืนลักทรัพย์เสพยาเสพติดครอบครองยาเสพติด
ถูกจับติดคุกล่าสุดเนี่ยเพิ่งพ้นโทษออกมาจากเรือนจำนครศรีธรรมราชเมื่อสิบแปดเมษายน
ก็เลยจะดำเนินคดีอย่างเต็มที่แล้วฮะเพื่อที่จะได้สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะครับ
ทีนี้มันมีคำถามก็คือว่าเพิ่งพ้นโทษมามาก่อคดีอีกแล้ว
แจ้งมาจากทางอธิบดีกรมราชธรรมนะครับพันตำรวจเอก
วัน ผู้ต้องหาที่ก่อคดีทำร้ายแล้วก็ข่ม
นักท่องเที่ยวสาวในพื้นที่เกาะพงันสุราชธานีนั้น
ตามข้อมูลที่บอกว่านายเรวัตได้รับการปล่อยตัวออกจากเรือนจำมา
เมื่อสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสองที่ผ่านมาเนี่ย
กรมราชธรรมขอชี้แจงข้อเท็จจริงว่านายเรวัต เคยต้องโทษจำคุกคดียาเสพติด
เรือนจำอำเภอกเกาะสมุยแล้วย้ายไปควบคุมตัวต่อที่ทันทะสถานบำบัดพิเศษสงขลา

ต่อมานายเรวัตยังมีคดีเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็เรื่องของจราจร
ก็เลยถูกย้ายไปควบคุมตัวที่เรือนจำกลางสุราชธานีโทษจำคุกห้าเดือนสิบวัน
ได้รับการปล่อยตัวเมื่อสิบแปดเมษายนสองห้าหกสองนะฮะ ได้ครบกำหนดพ้นโทษตามวันดังกล่าว
ไม่ใช่การปล่อยตัวอันเนื่องมาจากการได้รับพระราชทานอภัยโทษ
เพราะว่าตอนเป็นข่าวตอนแรกบอกว่าคิดว่าปล่อยตัว สิบเอ็ด พฤษภาคม
แล้วเนี่ยสิบสองพฤษภาคมวันเดียวมาก่อเหตุเลยอะไรแบบนี้
แล้วคนก็จะไป มีความคิดหรือว่าเนี่ยได้รับ พระทานแพ้โทษมาแล้วก็มาก่อคดีอย่างนี้
ซึ่งทางกรมราชธรรมยืนยันว่าไม่ใช่นะครับ
และระหว่างการถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำกลางสุราธานียืนยันว่า
ได้ดำเนินการตามกระบวนการพัฒนานิสัยเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัว
อบรมจิตใจพัฒนาร่างกายฝึกอาชีพมาให้แล้วหนึ่งเดือน
เมื่อเห็นว่าพร้อมแล้วที่จะกลับสู่สังคมได้รับการปล่อยตัวออกมา
ทางกรมราชธรรมก็ยังมีการติดต่อหางานให้ด้วยนะ
ก็นี่ไงได้มาทำงานเป็นช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ ค่ะ
อยู่ที่เกาะพงันสุราธานีแล้วก็มาก่อคดี
แต่อธิบดีกรมราชธรรมบอกว่าแน่นอนแล้วว่าเรื่องนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียหาย
แต่ก็อยากให้สังคมเนี่ยแยกแยะด้วย
ยังมีผู้ต้องขังอีกมากที่เขากำลังจะพ้นโทษออกมา
แล้วเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวก็อยากจะให้ให้โอกาสให้เขาทำงาน

พ้นโทษออกมาแล้วก็มีหลายคนที่สังคมไม่ให้โอกาส
พอเขาไม่ได้รับโอกาสบางทีมันก็ต้องกลับไปสู่วังวนเดิม
ถ้าไม่นับไอ้พวกที่แบบเข้าออกเข้าออกแล้วก็ทำผิดเป็นว่าเล่นนะ